เห็ดประหลาด แล้วไม่ได้ประหลาดอย่างเดียวมันขึ้นมากลางบ้านเลยอะค่ะ แปลกไหม มันเดี๋ยว

เห็ดจริงมันมีรูปร่างประหลาดรูปร่างของเห็ดชนิดนี้มันจะคล้ายกับนิ้วมือคนตายอะ
เห็นไหม นิ้วหงิกอะแล้วมันงอกออกมาตรงกระถางต้นไม้แถวบ้านอะ มีความยาวประมาณสิบเซนติเมตรนะคะงอกออกมาสองดอก
แล้วก็จะมีดอกที่ตูมอยู่ยังไม่บานกำลังแตกแขนงอีกสองดอก
แต่พูดถึงเรื่องของหน้าตาเนี้ยว่าแปลกแล้ว กลิ่นค่ะ กลิ่นของไอ้เจ้าเห็ดชนิดเนี้ย มันมันเหม็นมากเลยเขาบอกว่ากลิ่นมันคล้ายๆกับกลิ่นซากศพ เออ ทำไมเออ
เพราะว่าดูใกล้ก็จะสังเกตว่ามีแมลงวันมาตอมบริเวณเห็ดเนี่ยต้นนี้เยอะแยะมากมาย
โอ้โห แล้วเห็ดนี้มันขึ้นมาที่บ้านของนายอเนกวอเพชร
บ้านเลขที่สามเก้าห้าหมู่สี่
ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดชายนาฏ
พอชาวบ้านทราบข่าวก็รีบมาดูกันเยอะเลย
ก็ตามความเชื่อกันนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่ามีความแปลกก็จะต้องมีการจุดทูบ

บางคนบอกว่าโอ้โหนี่เกิดมานะ
อายุหกสิบกว่าปีแล้วไม่เคยเจอเลยอะไรแบบนี้
ด้านนางสาวรัตนาวอเพชรคนที่พบเห็ดเนี่ย

บอกว่าก็มีช่างมาทำสวนที่ในบ้าน
แล้วช่างได้กลิ่นกลิ่นเหม็นเน่า
กลิ่นประหลาดเหม็นจนเวียนหัวเหม็นจะอ้วกบอกอย่างนี้
ตอนแรกนึกว่ามีสัตว์อะไรตายหรือเปล่า
หนูหรือเปล่าอะไรตายหรือเปล่าแถวนั้น

แล้วก็พบว่าเฮ้ยกลิ่นมันมาจากเนี่ย
ดอกเห็ดเนี่ยสี่ดอกบริเวณตรงนี้

ช่วงก่อนหน้านี้ที่เคยพบเห็ดลักษณะนี้
ก็เคยพบนะแต่ว่ามันขนาดใหญ่
แบบเท่ากับกะลามะพร้าวอะ
คือเขาก็ว่ามันแปลกก็เลยอะ

ตอนนั้นเธอถูกรางวัลจ้ะ

แล้วคิดว่าครั้งนี้เธอว่าเออ

เธอเล่าแบบนี้เธอบอกมาแบบนี้
แล้วจากการตรวจสอบเหตุดังกล่าวนี้นะคะ
คุณผู้ชมเห็ดที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย
เป็นเห็ดหายากของโลกนะคะ

แล้วเห็ดนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือว่า
มันมีชื่อชื่อว่าเห็ดมือ

เพื่อทำการขยายพันธุ์และอย่างที่

ก็เป็นเห็ดแปลกหายากที่นำมาฝากละกันนะคะ